อู่เรือหลวงแห่งแรกของประเทศไทยนั้นเริ่มขึ้นในสมัยราชการที่ห้านะคะ
จากนั้นมาก็มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง
กระทั่งในสมัยพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
ได้เปิดอู่เรือหลวงแห่งที่สองขึ้นค่ะ
เพื่อที่จะรองรับกับเรือหลวงที่มีขนาดใหญ่ขึ้น
ไปติดตามได้จากรายงานพิเศษชิ้นนี้ค่ะ

อู่เรือหลวงแห่งแรกที่ตั้งขึ้นในสมัยรัชกาลที่ห้า

อู่เรือหลวงแห่งที่สองของประเทศไทยได้ถือกำเนิดขึ้น
ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

เป็นอู่แห่งที่สองของประเทศไทย

มีขยายขีดความสามารถมีเรือใหญ่ขึ้น
แล้วก็เรือไม่สามารถเข้าไปใน
พื้นที่ธนบุรีได้เพราะว่ามีสะพาน

เราก็เลยมามาสร้างตรงนี้นะครับ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช

ทรงเปิดอู่ทหารเรือพระจุลจอมเกล้า

กองทัพเรือได้นำเรือหลวงตาปี
เข้าจอดอู่ทหารเรือแห่งนี้เป็นลำแรก
ความตั้งใจ ของกองทัพเรือ

แต่ปรากฏว่าเรือมกุฎราชกุมารติดภารกิจ
เรือผมที่ผมเป็นนายช่างกลอยู่
ก็ได้โอกาสได้มาถวายงานตรงนี้ครับ

มีความแบบโอ้โหประหลาดใจ
ทำไมคนมาเยอะแยะไปหมดนะครับ
ตอนตอนที่นำเรือเข้ามาเนี่ย
เข้ามาในอู่แห้งหมายเลขหนึ่งเนี่ย
ก็มีคนมาเต็มท่าเรือ
แล้วก็พอเรือเคลื่อนเข้าไปในอู่แห้ง

อยู่ตรงอาคารควบคุมการเดินเรือของอู่แห้ง
ท่านก็ได้ ท่านได้ทรงลงนามเยี่ยมไว้นะ
ก็มีคนในทหารเรือรุ่นเก่าๆบอกว่า

แล้วก็เป็นที่น่าเชิดหน้าชูตาของราชนาวีครับ
รองรับการซ่อมบำรุงเรือหลวงหลายลำในแต่ละปี
สู่ความภาคภูมิใจในภารกิจต่อเรือหลวงขึ้นเองในประเทศ
ไปปฏิบัติจนก่อเกิดประโยชน์
แก่ราชนาวีไทยและประเทศชาติ